คุณผู้ชมครับช่วงนี้หนังไทยมาแรงนะฮะโดยเฉพาะหนังผีนะ

ใช่ค่ะ ใช่ ที่ยนต์นี่ก็สองสามร้อยล้านแล้ว
ธี่หยดนี่ต้องบอกว่าโอ้โหเขาเฮี้ยนจริงๆไม่ได้เฮี้ยนแค่ในโรงนะฮะเฮี้ยนยันนอกโรงเพราะว่าเมื่อวานเนี่ยตำรวจสืบสวนนครบาลเนี่ยเขาไปรอเลยนะฮะเพราะสืบทราบว่ามีผู้ต้องหาคดีลักทรัพย์คนหนึ่ง กำลังพาแฟน

ฮอลโลวีน นี่เขาก็เข้าไปถ่ายทั้ง ผู้ชายผู้หญิงแต่เมื่อสักครู่นี้เห็นเสื้อ

มูลค่าก็แสนกว่าบาท เขาก็หาหลักฐานจนแน่ใจว่าคือพนักงานเก่าก็คือนายแมนก็ขอสารอนุมัติหมายจับเอาไว้นายแมนก็พาสาวเนี่ยจะมาดูธี่หยดเมื่อคืนนี้นะฮะ
ตำรวจก็แต่งผีไปรออยู่สามชั่วโมงกว่านะ คือถ้าเข้าไปดูหนังก็จบเรื่องอะ ค่ะ ก็นี่ไงต้องชื่นชมตำรวจ เนาะ เออ ค่ะ ใช่ รอ อ่าต้องรอนี่มา ถึงก็เลยแบบอ่าถ่ายรูปกันครับถ่ายรูปกันครับ อันนี้จับโดยละม่อมหรือเปล่า หรือจับโดยผี นี่ฮะ แมนเนี่ยวันชัยเนี่ยนะฮะแมนวันชัยเนี่ยเขาสารภาพนะฮะตลอดข้อกล่าวหา บอก โดยผี
ว่าตัวเขาเนี่ยเมื่อช่วงสิงหาคมหลังจากพ้นโทษมาเขาก็ไปสมัครเป็นเชฟในร้านอาหารที่เสียหายเพราะว่าก่อนหน้านี้เขาเคยเป็นเชฟทำงานเชฟมาสิบปีได้ นะพอไปทำงานแล้วเขา
ไม่ได้ว่า ไปดูแบบลาดเลาแล้วก็ลาออกมาเพื่อย้อนมาขโมยของนะแต่เขามีปัญหากับเพื่อนร่วมงานในร้านอาหารเขาเลยลาออกนะฮะ แต่ก็ย้อนมาขโมยของนั่นแหละ ทรัพย์สินที่ได้มาก็เอาไปขายจริงนะ

ผลฟุตบอล สนวัดพระยาไกรเหมือนกันแล้วก็ยี่สิบตุลาคมหกหกอันนี้ก็ถูกจับ
เรื่องของลักทรัพย์เวลากลางคืนก่อเหตุยี่สิบตุลาคม
นะหกหกแล้วก็มาถูกจับเมื่อคืนนี้นะครับผู้บังคับการกองบังคับการ
สืบสวนสอบสวนของกองบัญชาการตำรวจนครบาน
ท่านก็ฝากเตือนผู้ประกอบการร้านค้าต่างให้เพิ่มมาตรการในการตรวจสอบประวัติบุคคล
ก่อนรับเข้าทำงานด้วยนะฮะ
บางทีจะมีมิจฉาชีพเนี่ยแฝงตัวมาทำงาน
มาดูลาดเหล่ามาดูช่องทางต่างๆแล้วก็จะย้อนมาลักทรัพย์นี่นะฮะ
แต่พวกนี้เนี่ยบางทีเขาก็อยากให้โอกาสคนที่ต้องโทษพ้นโทษออกมาแล้วรับทำงานนะ

เนี่ยแต่พอไปเจออย่างนี้เขาจะทำให้ชื่อแบบเขาก็ไม่มีใครกล้ารับอีกใช่ไหม